ตำรวจจับได้แล้วนะลูกจ้างนะครับ
เขาบอกว่าจากกรณีที่ถูกทวงเงินเดือนนะครับ
ทวงเงินเดือนในจ้างแล้วไม่ได้
ก็เลยโมโหครับก่อเหตุนี้ที่ทุบหัวบีบคอแล้วฝังดิน
จำได้ใช่ไหมครับข่าวนี้นะครับ
ทวงเงินในจ้างแล้วไม่ได้ครับ
ตำรวจเนี่ยจะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะ
ตำรวจสอนอดินแดงครับไปจับนายทัศพงศ์สุขพรมอิน
หรือว่าตานอายุสามสิบสองปีเป็นคนงานก่อสร้าง

ชาวบ้านแถวดินแดงเขาแจ้งตำรวจบอก
แม่คุ้นดูข่าวไทยรัฐทีวีมาหลายวัน
และคนนี้ท่าทางพิรุษต้องสงสัย
สวมเสื้อแขนยาวสีเทากางเกงสีดำ

พูดคนเดียวด้วยนะ คล้ายๆว่าจะเป็นคนที่มีอาการทางจิต
แต่ชาวบ้านเห็นว่าผู้ชายคนนี้มีรูปภัณฑ์คล้ายในตาน
ในตานที่ดูข่าวฆ่านายโรธนรเบศหัสดินเดชดำรงอายุห้าสิบสามปี
ที่เป็นพนักงานธนาคารเจ้าของบ้าน
แล้วเป็นเจ้าของหอพักที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะ
แล้วฝังผู้ตายนะจำได้ นะครับ
นะครับเหตุเกิดที่ซอยฉัดหลวงสองตะบนไซน้อย
อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
เมื่อช่วงเย็นของสิบหกเมษายนที่ผ่านมานะ
ตำรวจจึงคุมตัวมาสอบปากคำที่สอนอดินแดงครับ
เบื้องต้นตรวจค้นในตัวนะครับเจอปืนปลอมนะครับ
เป็นบีบีกันโทรศัพท์มือถือกระเป๋าเงิน
หนังสือการ์ตูนหนึ่งเล่มบัตรแล้วก็เอกสารส่วนตัว
เบื้องต้นคาดว่าผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ
มาอยู่แถวประชาสงเคราะห์เพราะว่าเคยพักอยู่ย่านนี้มาก่อนครับ
ตำรวจคาดว่าในตานเนี่ยนะครับเดินมาจากวงเวียนบางเขนเลยนะ
หลังจากลงจากแท็กซี่ตรงนั้นสอดคล้องกับภาพจากกล้องวงจรปิดครับ
ที่ในตานเรียกแท็กซี่สีชมพู
จากฝั่งตรงข้ามการไฟฟ้าฝ่ายผลิตไซน้อย
ตรงข้ามซอยที่เกิดเหตุอะ แล้วบอกให้คนขับเนี่ย ค่ะ
ไปส่งตรงวงเวียนบางเขนนะครับ
ส่วนปมสังหารคุณผู้ชมมีข้อมูลเบื้องต้นบอกว่า
ในตาเนี่ยเพิ่งจะมาทำงานก่อสร้างได้ประมาณสองเดือน
แล้วก็มาพักอาศัยอยู่ที่หอพักของผู้ตาย
ช่วงวันเกิดเหตุครับผู้ตายกับนายตานทะเลาะกันครับ
จากนั้นในตานก็ใช้อาวุธทำร้ายร่างกายผู้ตาย
แล้วนำศพไปฝังตรงนั้น
รองผู้ประคับการตำรวจนครบานหนึ่งระบุว่า
ในตานยอมรับว่าลงมือฆ่านายโรธนรเบศ
นายจ้างแล้วก็ฝังไว้ตรงนั้นจริงนั่นแหละ
สาเหตุมาจากในตานเนี่ยทะเลาะกับผู้ตาย
เพราะว่าผู้ตายไม่ยอมจ่ายเงินเดือนที่ติดค้างไว้
เขาอ้างแบบนี้นะผมต้องใช้คำนี้เพราะคนตายพูดไม่ได้
ทำให้ในตานเนี่ยโมโหใช้อาวุธทุบหัวก่อน
แล้วบีบคอจนเสียชีวิต
แล้วฝังศพไว้ตรงนั้นนะครับ
จากนั้นก็พักอยู่ที่บ้านที่เกิดเหตุสองคืนนะ
แล้วตัดสินใจหนีเข้ามานะครับจากนนทบุรีเข้ากรุงเทพมหานคร
จนถูกตามจับได้นี่แหละครับ
มูลเหตุก็คือ คนตายนะครับ ก็ได้ ไปมีมีปากเสียงกันนะครับ
แล้วก็ คนร้ายเนี่ย ได้ทำงานอยู่กับคนตายเป็นลูกจ้างนะครับ
ซึ่งมีการตกลงนะครับมีการตกลงค่าเงินเดือนนะครับ
มีการทวงถามค่าเงินเดือนที่สัญญากันไว้นะครับ
กับคนผู้ตายซึ่งผู้ตายก็ไม่ได้ให้นะครับ
ก็มีทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงกัน
จนถึงขั้นลงไม้ลงมือกันนะครับ
แล้วเขาก็รับว่าได้มีใช้อุปกรณ์นะครับ
ในการทำร้ายทุบที่หัวศีรษะนะครับ
จนถึงขั้นพอมีบีบคอนะครับ
จนถึงผู้ตายก็ถึงแก่ความตาย
แล้วก็เอาศพนะครับ ไปฝังไว้อยู่บริเวณบ้านของผู้ตายนะครับ
คุณผู้ชมค่อยไปนะค่อยไปนะ
ต่อมาครับตำรวจสภไซน้อยเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
ท้องที่เกิดเหตุก็มาอายัดตัวผู้ต้องหาไปสอบปากคำเพิ่มเติม
จากนั้นก็คุมตัวในตานไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ในจุดที่ในตาเนี่ยขุดหลุมฝังอำพลางศพครับ

แล้วก็ขโมยทรัพย์สินของมีค่าของผู้ตายหนีไป
ตานเปิดใจ เปิดใจเป็นครั้งแรกหลังจากถูกจับ
เขาบอกว่า ไม่ได้มีความสัมพันธ์เกินเลยไปกว่านายจ้างกับลูกจ้าง
แต่อ้างว่าถูกผู้ตายเนี่ยทำร้ายก่อนครับ

ยืนก่อนยืน

อ่าแล้ว ค่อยๆเดิน

ผมเนี่ยคือมีปัญหากันหลายครั้ง

ฝั่งเส้นสุดท้ายฝั่งเส้นสุดท้ายพี่ตัน
ฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เราก่อเหตุคืออะไร?
เพราะเขาว่านิสัยกับผมกับเขาไม่เข้ากัน
หลังจากทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตำรวจก็คุมตัวในตานมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักนะครับ
เหตุการณ์นี้นี่ต้องบอกว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญจริง

ตานเองถึงขั้นออกมาบอกว่าอยากให้ลูกตัวเองรับโทษ
คือถึงขั้นประหารชีวิตไปเลยอะ เพราะแม่บอกว่าที่ผ่านมาก็เคย โอ้โห
ขู่ฆ่าแม่มาก่อนด้วยแล้วก็แม่มองว่านี่แม่ในตานบอกนะ
นี่ถือว่าเป็นภัยกับสังคม นี่คือแม่บอกแบบนี้นะ
แล้วลูกนะเวลาเมาเนี่ยก็จะมีอาการคลุ้มคลั่ง นี่แหละค่ะสุดท้ายสามารถรวบตัวได้นะคะ